การเดินทางต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ

มีรถชนนะมีคนนอนตกรถจักรยานยนต์บาดเจ็บแบบนี้

กลายเป็นดราม่าแต่สุดท้ายมันคืออะไร

อยู่เกาะกลางถนนเหรอฮะ เนี่ยรถจักรยานยนต์แล้ว
ตัวหักแบบนี้สุดท้ายมันกลายเป็นดราม่า

เอามาจำลองเป็นอุบัติเหตุเพื่ออะไร

ว่าเป็นการจำลองสถานการณ์เพื่อเตือนใจ

ใครขับรถผ่านมาผ่านไปตรงนี้ตกอกตกใจ
มีเหตุคนตายทำไมไม่มาเก็บศพกัน

เพราะว่าหุ่นฟางจำลองนี่แหละอยู่เกาะกลางถนน
แยกฟ้าห้ามในเขตเทศบาลตะบนฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่

แถมมีซากรถจักรยานยนต์จริงแบบสภาพแบบเหมือนพังแล้วมาจอดอยู่

นะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็โพสต์และระบุว่า
ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
กู้ภัยแม่โจ้ได้รับแจ้งจากมือถือหลายครั้งมาก
นะมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะบอกโอ้โห

คืออาจจะแบบอยากจะให้มันมีความตลกขบขัน

หรือหรืออาจจะให้แบบ หันไปเห็น แล้วก็แบบว่าเอ้ย ไว้เตือนภัย

มันคือของกลางในคดีจริงนะ

ทีมข่าวก็เลยไปถามกำนันตำบลฟ้าห้ามนะฮะ

ไอ้การนำเอาหุ่นฟางมาจำลองเนี่ย

รถเรื่องของเจ็ดวันอันตรายต้องไม่ประมาท

แต่แต่ปีนี้ต้องขอน้องรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
และยินดีจะเก็บหุ่นออกไป
เพื่อความสบายใจของญาติพี่น้องและประชาชนนะฮะ
เขายืนยันว่ามีการทำหนังสือไปขอมาจากสภแม่ปิง

เพื่อยืมรถของกลางมาใช้ถูกต้องตามระเบียบ
แต่เดี๋ยวจะเอาไปคืนไว้ที่เดิมแล้วกันเพื่อให้ประชาชนเขาไม่แบบตกอกตกใจ เออ ใช่ คือคือจัดแบบนี้มันเหมือนจัด display ห้างอะคุณ คือมันจะต้องมีป้ายมีอะไรบอกนะ เช่นบอกว่าถ้าคุณขับรถประมาทเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะ มีป้ายบอกไว้ว่านี่คือตัวอย่าง ป้ายไป ปักไว้ เออ
ถูกต้องแต่นี่ คือไม่มีป้าย แล้วโดยเฉพาะกลางคืนถ้าคนขับรถไปตกใจ อะไรเงี้ย เออ ครับ
แล้วไปหักพวงมาลัยแล้วรถชนรถคว่ำไปอีกอะไร

ระมัดระวังกันหน่อยล่าสุดเห็นว่าเก็บไปหมดแล้วนะ คะ ใช่ ใช่ใช่